คุณผู้ชมคะมาว่ากันด้วยเรื่องของลอตเตอรี่อีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจค่ะ
รายการถามตรงๆกับคุณจอมขวัญตามเรื่องนี้มาหลายวัน

ว่าต้องมีใครคนใดคนหนึ่งโกหก
ซึ่งตอนนี้ยังไม่รู้ว่าใครโกหก

เป็นกรณีลูกเขยอายุสิบห้าปี
แจ้งความแม่ยายยักยอกทรัพย์
บอกว่าเอาลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัล
งวดวันที่หนึ่งเมษายนสิบสองล้านบาทเนี่ย
ไปให้แม่ยายขึ้นเงินรางวัล

แต่ว่าสารชั้นต้นท่านยกฟ้องนะคะ
เหมือนกับว่าไม่รับด้วยมั้งใช่ไหม
คือเขาบอกว่าเนี่ยยกฟ้องเป็นเพราะว่า
ประเด็นที่ตัวลูกเขยให้ข้อมูลนะคะ

แล้วก็เซ็นสลักหลังเอาไว้
แล้วก็ให้แม่ยายไปขึ้นเงินรางวัล

โดยเป็นชื่อของลูกเขยคนนี้มันไม่มี

แต่ทางฝั่งแม่ของลูกเขยเนี่ย

แล้วก็จะแจ้งความกลับลูกเขยด้วย

เพราะว่าลูกสาวของคุณแม่ที่คบกันกับเด็กผู้ชายคนนี้

คือตัวแม่ยายยืนยันว่า
ไม่ได้มีใครเอาลอตเตอรี่มาให้แม่ขึ้นเงินรางวัลเลย

คือตัวแม่ยายใช้คำว่าเด็กเขาชอบโกหก

ใช่แต่ตัวเด็กก็บอกว่าไม่ได้คิดไปเอง

แต่ว่าไม่ได้ถ่ายรูปลอตเตอรี่เอาไว้เพราะว่าโทรศัพท์เสีย
คือตัวลูกเขยบอกโทรศัพท์ลูกเขยก็เสีย
ตัวแฟนสาวที่เป็นลูกสาวแท้ของคุณแม่เนี่ย

ก็เลยไม่ได้ถ่ายรูปลอตเตอรี่เอาไว้เป็นหลักฐาน
แล้วถ้าถามว่าไปซื้อลอตเตอรี่ตรงไหนล่ะที่ถูก
เขาก็บอกว่าซื้อจากแม่ค้าขายแบบขายเร่
แล้วก็หาไม่เจอว่าแม่ค้าเป็นคนไหน
มันก็เลยมีหลายประเด็นที่ต้องเอ๊ะตกลงซื้อจริงหรือไม่ซื้อจริง
ถูกจริงหรือเปล่าใครโกหกกันแน่

เพราะว่าแม่ยายเขาก็มาร้องขอความเป็นธรรมที่กองปราบด้วย
เนื่องจากถูกฟ้องศาลแล้ว
ยังถูกฟ้องตำรวจในพื้นที่เกี่ยวกับเรื่องของการยักยอกทรัพย์อะไรไว้ด้วย
ทีนี้เราก็ตามข้อมูลเรื่องนี้ให้เพิ่มเติมค่ะ
ว่าจริงแล้วเรื่องราวมันเป็นยังไงกันแน่
ตกลงถูกลอตเตอรี่กันจริงหรือเปล่านะคะ
คุณยายของเด็กผู้ชายอายุสิบห้าปีที่เป็นลูกเขยเนี่ยค่ะ
ชื่อว่าคุณยายคานหามไทยสงฆ

แล้วก็เพื่อนบ้านก็คือที่อำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชศรีมา
เขายืนยันว่าเด็กผู้ชายคนนี้

งวดหนึ่งเมษายนปีนี้สองใบสิบสองล้านบาท
คุณยายคานบอกว่าตอนนั้นเนี่ย

คบหากับลูกสาวของนางมานิดเต็มปักศรี
ชาวอำเภอหนองหงษ์จังหวัดบุรีรำ
มาหาสู่กันมาโดยตลอด
ตอนถูกรางวัลเด็กผู้ชายคนนี้
ก็เอาลอตเตอรี่ไปโชว์ให้เพื่อนบ้านดูตั้งหลายคน
เพื่อนบ้านเขาก็อุ้ยดีใจกันใหญ่ว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง
จากนั้นเนี่ยแฟนสาวของเด็กผู้ชายคนนี้ค่ะ

ก็ชวนให้ไปที่บ้านที่อำเภอหนองหง
เพื่อให้แม่เอาลอตเตอรี่ไปขึ้นเงินรางวัล
แต่ตัวเด็กผู้ชายอยู่กับยายเพียงลำพัง
ไม่มีใครช่วยพาเอาลอตเตอรี่ไปขึ้นเงิน
ก็เลยไปที่บ้านของแม่ยายก็คือบ้านของนางมานิด

ปรากฏว่าเด็กผู้ชายคนนี้เขาลืมเอาบัตรประชาชนไปด้วย

เขาก็เลยกลัวเรื่องของข้อกฎหมาย
ก็เลยฝากให้แม่ยายเป็นคนเอาลอตเตอรี่ไปขึ้นเงินรางวัล
แต่มารู้ข่าวว่าแม่ยายไม่ได้เป็นคนไปขึ้นเงินรางวัลด้วยตัวเอง

ที่อยู่ที่จังหวัดภูเก็ตไปขึ้นเงินรางวัลแทน
เด็กผู้ชายคนนี้ก็เลยไปแจ้งความ
ว่าแม่ยายเนี่ยยักยอกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งไป

สารท่านยกฟ้องเพราะว่าไม่มีหลักฐานชัดเจน
แม่ยายก็เลยบอกว่าก็ไปแจ้งความกับตำรวจกองปราบค่ะ

เขยคนนี้ฐานแจ้งความเท็จ
ตอนนี้อยู่ระหว่างต่อสู้คดีตามขั้นตอนนะคะ
เพราะว่ามีหลานชายที่เขารู้เรื่องเนี่ย
เขาก็กำลังเดินทางกลับมาเพื่อสู้คดีช่วยแม่สู้คดี

ถืกลอตเตอรี่ล่ะว่าถืกอีหลี บอก
ให้ฟังว่าจั่งซั้นว่าถูกแล้ว
ก็เลยเอาไปให้แม่เฒ่าเบิ่ง

เงินดอกแม่เดี๋ยวมาส่งวาจั่งซี้
อีหลีนั่นล่ะ ถูกจริงๆล่ะแม่ว่าซั้น สองใบ ถูกกี่ใบครับ
ส่วนทางด้านของนางมานิดเต็มปักศรีค่ะ
อย่างที่บอกว่าจะแจ้งความกลับเอาผิดกับลูกเขยด้วยนะคุณภาคภูมิ

จะแจ้งความสองข้อหานะครับ

ก็คือเรื่องของลอตเตอรี่นะ

พรากผู้เยาว์ลูกสาวของเธอที่อายุสิบสี่ปี
เพื่อจะเรียกร้องความเป็นธรรมกลับคืนนะครับ

ตราหน้าว่าเป็นหัวขโมย

แล้วก็ไม่รู้ว่าลอตเตอรี่ดังกล่าวนั้น

ก็สร้างความเดือดร้อนให้กับเธอแล้วก็ครอบครัวเป็นอย่างมาก
วันพรุ่งนี้นะครับสิบสี่กันยายนตอนสิบนาฬิกา
นายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่าย
รณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
พร้อมกับนางมานิดจะไปแจ้งความ
เรื่องฟ้องเท็จแล้วก็เบิกความเท็จ

วันเสาร์จะไปแจ้งความที่สพนหง

ขณะที่พนักงานสอบสวนสพนหงษ์
ตอนนี้ก็ยังดำเนินการสืบสวนสอบสวนคดีดังกล่าวอย่างต่อเนื่องนะครับ
ถึงแม้ว่าสารจะยกคำร้องในชั้นไต่สวนนะฮะ
แต่กรณีที่มีการแจ้งความกล่าวหากันนั้น
ก็ต้องดำเนินการไปตามขั้นตอน
เพื่อหาข้อมูลหลักฐานให้ได้ข้อเท็จจริงให้มากที่สุด
ขณะนี้ก็ได้สอบปากคำทั้งพยานแล้วก็ผู้เกี่ยวข้องไปแล้วหลายปาก
แล้วก็รอหนังสือตอบกลับจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลอยู่

ลอตเตอรี่ฉบับดังกล่าวที่ เด็กชายวัยสิบห้าปีที่อ้างว่าถูกรางวัลเนี่ย

ซึ่งคดีดังกล่าวค่อนข้างละเอียดอ่อนต้องใช้เวลาในการหาข้อมูลหลักฐานพอสมควร เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย ตำรวจบอกว่าหากผลการตรวจ
หรือพยานหลักฐานชี้ชัดว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแจ้งความเท็จ
ก็ต้องดำเนินการไปตามกฎหมายนะครับ
เพราะเรื่องนี้ถือว่าเป็นคดีอาญานะฮะ
แม้ว่าจะเป็นคดียักยอกทรัพย์
แม้ว่าคดียักยอกทรัพย์เนี่ยจะยอมความกันได้
แต่ก็เป็นคดีอาญาที่ต้องดำเนินการให้ถึงที่สุด
แล้วในรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญนะคะ
อย่างที่ได้บอกคุณผู้ชมไปอะค่ะว่าตามเรื่องนี้มาหลายวันนะคะ ครับ
วันนี้เนี่ยได้สัมภาษณ์อาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมรองอธิบดี
อายการสำนักงานชี้ขาดคดีสำนักงานอายการสูงสุด
อาจารย์ปรเมฆวิเคราะห์คดีลอตเตอรี่ทุกคดีนะคะ

คดีนี้อาจารย์ปรเมฆวิเคราะห์ว่ายังไง

นะครับว่ามีผู้แทนโจทย์ คือมารดาของเด็กผู้ชายเพราะฉะนั้นเด็กเนี่ยจะฟ้องคดีเองไม่ได้ ตามมาตราห้าวิอาญา

ครองฟ้องแทน อาจารย์คนอายุเท่าไหร่ถึงฟ้องคดีเองได้ อ๋อแล้วมัน ต้องยี่สิบอัพ
บ่อยไหมที่คนต่ำกว่ายี่สิบฟ้องคดีเอง?
แม่จะฟ้องแทน หรือพ่อจะฟ้องแทน

คำถามคือถ้าสมมุติเราเป็นฝั่งโจทย์นะ

แล้วเราคิดว่ามันเป็นของลูกเราสิ
น่าจะมีคนแก้ไขลายเซ็นต์ข้างหลัง

ท่านท่านคะขอขอดูก่อนขอพิสูจน์ก่อน
ต้องบอก มีรอยลบไหม?

แล้วถ้าอันนี้คือสารท่านยกคำร้องไปแล้ว

พยานหลักฐานต้องนำเสนอให้หมด

เมื่อสารยกฟ้องไปสู่สารอุทธรณ์
เสนอพยานหลักฐานใหม่ไม่ได้
เสนอพยานหลักฐานที่มีอยู่แล้วไม่ได้ ของเดิมมัน ของเดิม ก็ใช้แล้วนี่ใช่ไหมคะก็ใช้แล้วนี่ ถ้าจะไปขอพิสูจน์ใหม่ก็ไม่เรียกว่าของใหม่ เพราะมันใช้อยู่แล้วในไต่ ไม่ได้แล้วครับ จบแล้วคือ คือพยานหลักฐานเหล่านี้ต้องทำให้เสร็จก่อนที่จะนำเสนอต่อศาลคดีนี้ผมคิดว่า
พยานหลักฐานสำคัญก็คือลอตเตอรี่ที่มีลายเซ็นชื่อของสุดเขต แต่หนึ่งไม่มีมันไม่มี
ประการที่สองไปพูดทั้งหมดเนี่ยมันเป็นพยานบอกเล่าซะเกือบทั้งหมด
ประการที่สามที่น่าสนใจที่สุด
ทำไมอิ๋วถึงกล้าเบิกความใส่แม่ตัวเองแบบนั้น
ผมว่าตรงนี้แหละที่เขาเอาเป็นประเด็นสำคัญ
มันไม่น่าจะมีลูกคนไหนที่เบิกความปรักปรำแม่
เขาใช้ตรงนี้เป็นเงื่อนไขสำคัญนึกออกไหม
แทนที่จะเขาใช้หลักฐานลอตเตอรี่เนี่ย
โดยธรรมชาติไม่มีลูกคนไหนที่จะไปปรักปรำแม่ขนาดนั้น
ว่าลูกเบิกความซัดแม่เนี่ยแสดงว่า ทำจริง
แต่สารไม่ได้มองอย่างนั้นสารมองพยานหลักฐาน

เดี๋ยวที่อาจารย์บอกอาจารย์กำลังจะบอกว่าทางฝ่ายโจทย์เนี่ยมีอิ๋ว
ไปเบิกความเหมือนกับค้านใส่แม่ใส่แม่ตัวเอง
คือซึ่งโดยปกติมันไม่ควรมี
คือโจทย์อาจจะคิดว่าทางฝั่งโจทย์อาจจะคิดว่าเนี่ยทำให้มีน้ำหนัก

คือเอาหลักฐานอย่างเดียวเอาพยานเอา

นั่งนึกว่ามันมีมูลเหตุจูงใจอะไรถึงต้องไปฟ้องอันที่หนึ่ง
อาจจะมีมูลเหตุจูงใจที่ไม่ชอบกันอะไรกันประเด็นหนึ่ง
ประเด็นที่สองเนี่ยเขาจะตั้งรูปคดีเขาตั้งเอาอะไรเป็นตัวตั้ง
เขาเอาลูกสาวของตัวจำเลยเป็นตัวตั้ง
ลูกสาวยังมาอยู่ฝั่งนี้เลยกับแม่ตัวเองไม่รักหรือไง
น้องผู้หญิงเป็นคนเดียวที่ได้คุยกับฝั่งแม่ตัวเอง
และบ้านแฟนตัวเอง
แต่พยานแวดล้อมอื่นก็มีมีใครอีกคนนึงนะ

ไอ้เจ้าของโทรศัพท์ที่บอกว่าบอกว่าถูกลอตเตอรี่

คนนั้นมาบอกได้สิถ้าเห็นจริง

แต่จุดสำคัญของคดีนี้ก็คือ
ลอตเตอรี่ที่มีลายเซ็นของ

อืมคือเรื่องนี้มี

อิ๋วนี่ก็คือลูกสาวของคุณแม่

คือเขาขึ้นศาลเขาให้การไปในทิศทางเดียวกัน
และอิ๋วก็ให้การแบบปรักปรำแม่ตัวเองด้วย

เราจะเรียกหวยสิบสองล้านจังหวัดอะไร
นี่ยังปักหมุดไม่ถูกเลยนะ